เอาละค่ะคราวนี้ต้องยืมมือทั้งพี่มิ้วพี่มิ้น

เหตุการณ์นี้ชาวเน็ตเขาอึ้งเลยทีเดียว

แต่ว่ารถตู้คันนี้ต้องจับตาดูดีค่ะ

อาจจะต้องเรียกว่าไม่ใช่รถตู้มั้งเป็นรถกระป๋อง

อามุยมานี่เอา ไปเดินต่อไปเดินเดินไป ให้มันกลับดูก่อน สอง

เอา

สามสิบมุย อ่าโหตู้รถตู้พังเลย

นึกถึงหนังไทยผีปอบสมัยก่อน

คือตอนแรกที่แบบว่าเป็นตัวเลขนับขึ้นมาเกือบยี่สิบคน
แล้วก็เพิ่งสังเกตว่าเอ้านั่นรถตู้แถวแรกแถวเดียวเองนะ

ตกใจค่ะถึงกับอึ้งเลยทีเดียวคลิปนี้นะคะ

จนตอนหลังเนี่ยเราต้องใส่เพลงพร้อมกับ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยนับจำนวนผู้ต้องหาที่เยอะมากจริงนะคะ
เป็นนาทีที่ตำรวจทางหลวงสกัดจับกลุ่มรถตู้โดยสาร
จากอรัญญประเทศบรรทุกคนต่างด้าวชาวกัมพูชา
หลบหนีเข้าเมืองพาเข้ามายังกรุงเทพค่ะ
ซึ่งจำนวนคนต่างด้าวที่จับกุมได้ในครั้งนี้ก็มีถึง สี่สิบเอ็ด คนเลยทีเดียว

ขำที่ตำรวจบอกว่ารถตู้พังเลยเนี่ยอัดเข้าไปได้ยังไง

แล้วคนข้างในที่อยู่ด้านในสุดเนี่ย คุณหายใจกันทางไหนคะ
นั่นน่ะสิ มีความสามารถนะคะในการหลบเข้ามาขนาดนี้

ถูกต้องนับจำนวนนั่งรวมเนี่ยขยาย
เขาเรียกว่า กระจายตัวออกมาจากรถตู้มานั่งอยู่หน้าโรงพัก
ก็เต็มหน้าโรงพักเลยทีเดียวนะคะ
คุณผู้ชมก็จะได้ยินเสียงคุณตำรวจพูดคุยกัน

ไม่กลัวขาดอากาศหายใจกันบ้างหรือกลัวเป็นลมตายแบบนี้
ชาวเน็ตที่ได้ชมคลิปก็อึ้งไม่แพ้กับเจ้าหน้าที่นะคะ
แชร์คลิปกันออกไปเยอะเลยทีเดียว

พบว่าจับกลุ่มได้ในจังหวัดสะแก้วนะคะ
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมด
รวมทั้งคนขับรถตู้นำส่งโรงพักเมืองสะแก้ว
เพื่อดำเนินคดีแล้วก็เตรียมส่งกลับประเทศค่ะ
ขณะที่กองตรวจการกรมการขนส่งทางบกนะคะ
เปิดเผยว่าตำรวจทางหลวงได้จับกลุ่มนายทงชัยประสาน
ผู้ขับรถคันนี้ที่บริเวณทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสิบสาม
กิโลเมตรที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด ตำบลสะขวัญ อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว
ในข้อหาช่วยเหลือต่างด้าวเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็ได้เปรียบเทียบปรับผู้ประกอบการ หนึ่งหมื่น บาท
ฐานไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดว่าด้วยความปลอดภัย
ยินยอมให้บุคคลซึ่งไม่มีใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถ
ปฏิบัติหน้าที่ขับรถ ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงค่ะ
เจ้าพนักงานดำเนินคดีขนส่งทางบกจะติดตามผลคดี
เพื่อดำเนินการดำเนินการเรื่องการพักใช้เพิกถอนใบอนุญาตประกอบการ
จนถึงขั้นถอนรถคันนี้ออกจากบัญชีนะคะ
เมื่อวานนี้ในโลกโซเทียลในเฟซบุ๊กในไลน์ในกลุ่มนะ

คือ ข้างในข้างในคือมันน่าตกใจตรงที่ว่า
รถตู้ที่ว่าผิดกฎหมายเขายังต้องมีการดัดแปลงเพื่อเพิ่มพื้นที่
แต่นี่ดูแล้วก็มีเบาะมีการโยกเบาะแบบปกติเนอะ
เขายืนด้วยไงนั่งแล้วก็ยืนแล้วก็นั่งซ้อนเท่าที่เห็นน่ะนะ
อยากได้ภาพน่าจะมีภาพมุมมุมมุม มุมในจากด้านใน
ใช่ว่า นั่งยังไงอ ยากรู้เหมือนกัน นะคะInside Camera อืม
ตำรวจมึนอะ ตำรวจมึนจริงนะคะ